ก็ไปแจ้งความเพราะว่าซื้อสลากดิจิทัลนะคะ
แล้วถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวแต่ปรากฏว่าคือเขาซื้อเนี่ย
เอ่อถูกรวมยี่สิบใบด้วยกันแต่ว่าเอ่อ
ทางระบบเนี่ยกลับแจ้งว่าเขาไม่ถูกรางวัล เอาล่ะสิ ครับ
คือจริงแล้วเช็คก็ถูก แต่ระบบแจ้งว่าไม่ถูกอืม
นะคะคุณสราวุฒิจังกินาค่ะนายกสมาคมกู้ภัยของบุรีรัมย์
ไปแจ้งความเหมือนกันที่สพนางรอง
เพราะว่าซื้อสลากดิจิทัลนะคะหมายเลข สอง แปด สาม สาม หก หก งวดวันที่หนึ่ง
นี่แหละจากแอปเป๋าตังค์แล้วเขาถูกเลขท้ายสองตัวหกหกนะรวมยี่สิบใบ
แต่พอตรวจในระบบระบบกลับบอกว่าไม่ถูก นะคะแล้วในระบบก็ยังขึ้นโชว์ด้วยว่า ครับ
ก็อยากให้ผู้เกี่ยวข้องเร่งมาตรวจสอบก่อนไม่รู้ว่าเกิดจากระบบขัดข้อง
หรือว่ามีการขายสลากซ้ำซ้อนหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยค่ะทางเพจสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งมันเป็นระบบใหม่แล้วก็เมื่อวานนี้ตอนค่ำเพจก็ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าการประกาศผลรางวัลในแอปเป๋าตังกลับมาดำเนินการเรียบร้อยแล้ว
แล้วสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขออภัยในความล่าช้าจะพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพื่อประโยชน์ของผู้ซื้อสลากต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้ทีมข่าวก็เลยไปเช็คที่คุณสราวุธอีกรอบหนึ่งนะคะ
ซึ่งคุณสารวุฒิก็บอกว่าเมื่อคืนหลังจากไปแจ้งความถึงบ้านก็เช็คมือถืออีกครั้งหนึ่ง
ตอนประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะระบบก็แจ้งว่าสลากที่ซื้อผ่านแอปเป่าตังถูก
รางวัลเลขท้ายสองตัว หกหก ยี่สิบใบอะกลับมาเรียบร้อยเข้าที่เรียบร้อย
แล้วก็ได้รับเงินรางวัลโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะสิบเก้าใบ
ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้เงิน สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบ บาท ขาดอีกใบหนึ่งที่ยังไม่ได้เงินรางวัล
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ติดใจเพราะว่าได้มาแล้วไงอาจจะเกิดจากระบบขัดข้องอีกเหมือนกัน
ก็ยืนยันว่าอ่าเชื่อมั่นเหมือนเดิมแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวงวดนี้ก็จะซื้ออีก ค่ะ ครับ ก็ยังยืนยันซื้ออยู่ครับ ยืนยันซื้ออยู่แล้วก็เมื่อกี้ซื้อไปอีก ยี่สิบเอ็ด
ตัดสินใจกดซื้อไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ใบซื้อแล้วครับตอนนี้
ครับถ้าเราซื้อข้างนอกใบละร้อยใบละร้อยยี่ใช่ไหมฮะ
แต่นี่ก็คือเราซื้อจากแอปเป่าตังค์คือใบแปดสิบบาท
บาทแล้วก็ในเรื่องของขึ้นเงินมันก็ง่าย
เพราะว่าเราผูกมัดติดกับทางกรุงไทย อืม ค่ะ นะครับอะคุณผู้ชมครับ